จากกรณีที่มีสองสามีภรรยาซึ่งยังเป็นเยาวชนอยู่เลย
แล้วก็ไปก่อเหตุยิงนักศึกษาคู่อริจนบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดในกรณีเรื่องนี้เนี่ยตำรวจบุรีรำก็ได้เตรียมนำตัวทั้งสองคนนะคะ
ส่งสารเยาวชนและครอบครัวส่วนแม่ของผู้ที่ก่อเหตุ
โอ้โหร้องห่มร้องไห้เสียใจค่ะเห็นลูกต้องถูกคุมขัง
บอกว่าเชื่อว่าที่ลูกทำไปเป็นเพราะว่าแค้นจริง
แล้วเลยขาดสติยั้งคิดนะคะจากกรณีที่ช่วงเช้าวันนี้
ที่นายเมธาอายุสิบเจ็ดปีและนางสาวนิดอายุสิบแปดปี
ซึ่งเป็นสามีภรรยากันเป็นชาวอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรำ
ขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็ได้ใช้อาวุธปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์เนี่ย
ประกบยิงนายสุรชาติอายุสิบเจ็ดปีนักศึกษาอาชีวะชื่อดังแห่งหนึ่ง
ขณะที่เขากำลังขี่จักรยานยนต์ไปเรียนหนังสือในตัวเมืองบุรีรำนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เลยทำให้กระสุนเจาะเข้าไปที่ชายโครงด้านขวา
แล้วฉลับไปฝังอยู่บริเวณท้องจนทำให้รถเสียหลักล้มลงจนบาดเจ็บสาหัสค่ะ
หลังจากที่ทั้งสองก่อเหตุได้เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น
ก็ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวไว้ได้นะคะตอนนี้มาดูอาการคนเจ็บหน่อย
ล่าสุดเขาบอกว่า อาการของนายสุรชาตินักศึกษาอาชีวะที่ถูกยิงเนี่ย
พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะหลังจากที่แพทย์โรงพยาบาลบุรีรำ
ผ่าเอากระสุนออกแต่ยังไงต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ
ส่วนแม่ของนายเมธาซึ่งเป็นแม่ของมือยิงก็เดินทางมาเยี่ยมลูกชายที่โรงพัก
ร้องห่มร้องไห้ตลอดเวลาจนหมดเรี่ยวหมดแรงเลยนะคะและต้องมีคนมาคอยประคอง
เธอบอกว่าลูกบอกถึงสาเหตุที่ก่อเหตุเป็นเพราะถูกทำร้ายมาแล้วหลายครั้งก็เลยแค้นสะสม
แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะมาปรึกษาแม่ก่อนจะได้ช่วยแก้ปัญหาได้และไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ
แม่ก็เชื่อว่าที่ลูกทำไปเป็นเพราะขาดสติยั้งคิด สงสารทั้งลูกสงสารทั้งเด็กที่ถูกยิงนะคะ
ซึ่งหลังจากเสร็จธุระเรื่องลูกชายแล้วจะไปที่โรงพยาบาลบุรีรำต่อ
เพื่อไปเยี่ยมเด็กที่ถูกยิงและไปขอโทษครอบครัวฝั่งนั้นด้วยนะคะ
ฟังเสียงแม่ของผู้ก่อเหตุหน่อยค่ะ
เป็นลูกเป็นคนดีค่ะ ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
จ้ะ ที่ผ่านมาเคยมีเรื่องทะเลาะอะไรไหมตอนที่อยู่กับแม่ ไม่ค่ะ

เพื่อนเขาน่ะ ไปรุมทำร้ายลูกลูก ในบ้าน
แม่ยายเขาน่ะตั้งหลายครั้ง

ว่าจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้จ้ะ
ส่วนที่ทำลงไปแล้วเราก็พร้อมยอมรับเนาะ จ้า

สงสารลูกค่ะ สงสารมากเลย สงสารทั้งสองฝ่ายนั่นแหละค่ะ
ทั้งฝ่ายเขาฝ่ายเราจะ ไม่อยากไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
คนเป็นแม่ค่ะยังไง ก็เป็นห่วงลูกอะลูกจะโตแค่ไหนนะครับ
ก็ยังอยู่ในความดูแลของคุณแม่คุณแม่ยังรักอยู่
แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกไปคือไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยนะคะ
ก็เสียใจทั้งสองฝ่ายส่วนตำรวจสภห้วยราชจังหวัดบุรีรำ
เจ้าของคดีเนี่ยเขาเตรียมนำตัวนายเมธามือยิงเนี่ย
ส่งสารเยาวชนและครอบครัวนะคะเพราะว่ายังเป็นเยาวชนอยู่
ส่วนนางสาวนิดซึ่งเป็นภรรยาและเป็นคนขี่รถขณะก่อเหตุ
อายุเกิน สิบแปด ปีแล้วเนี่ยก็จะต้องนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์เช่นกัน
ส่วนจะให้ประกันตัวหรือไม่อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาลนะคะ
รวมถึงจะสอบปากคำพยานแวดล้อมที่เกี่ยวข้องหรือเห็นเหตุการณ์นี้เพิ่มเติม
ส่วนใครที่เป็นพยานที่ยังเป็นเยาวชน ก็จะประสานกับทีมสหวิชาชีพให้ร่วมสอบปากคำตามขั้นตอนต่อไปค่ะ